ก็เป็นการรวมกลุ่มกันของประเทศกำลังพัฒนา หนึ่งร้อย สามสิบสี่ ประเทศ ค่ะ
แต่ว่าในวาระปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยได้รับให้เป็นประธานของกลุ่ม
ก็ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับดำเนินบทบาทสำคัญสำคัญในการสร้างเอกภาพ
ประสานความร่วมมือภายในกลุ่มรวมทั้งเชื่อมโยงกันกับประเทศภายนอกกลุ่มครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญและเป็นหนึ่งในหน้าที่
ตามแนวทางการทูตเพื่อประชาชน
และเสริมสร้างบทบาทสำคัญของไทยในเวทีระดับโลก
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
กลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด ก่อตั้งโดยปฏิญญาร่วม เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ
ซึ่งออกที่การประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นการรวมกลุ่มกันของประเทศกำลังพัฒนาที่เป็นสมาชิกสหประชาชาติ
โดยมุ่งเน้นส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน
และเสริมสมรรถภาพการเจรจาร่วมในสหประชาชาติ
ปัจจุบันกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด มีสมาชิก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประเทศ
ประเทศไทยได้รับการรับรองจากประเทศสมาชิก
ให้ดำรงตำแหน่งประธานกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด วาระปี สองพัน
บทบาทหลักคือการประสานให้เกิดท่าทีร่วมระหว่างประเทศสมาชิก
ในกระบวนการเจรจาในเวทีระหว่างประเทศ
และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศกำลังพัฒนาด้วยกันหรือกรอบใต้ใต้
ซึ่งนายวิทยวัฒน์ศรีวิหกรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า
วาระการเป็นประธานสิ่งที่ไทยได้ผลักดัน
คือส่งเสริมความเป็นเอกภาพของประเทศสมาชิก
รวมถึงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างประเทศในกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด กับประเทศที่อยู่ภายนอก
ในเรื่องวาระเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ
โดยในเรื่องของการวาระเพื่อการพัฒนาแบบยั่งยืนเนี่ย
เราก็ได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ยกขึ้นนะครับนะเผยแพร่ในกลุ่มประเทศสมาชิกกลุ่ม เจ็ดสิบ
ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประเทศเนี่ย
ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างดี
การพัฒนาที่เน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
เป็นแนวซึ่งประเทศไทยเนี่ยได้ใช้มาโดยตลอด
และเห็นว่าน่าจะเหมาะสมกับมวลหมู่ประเทศสมาชิก
ซึ่งเป็นเพื่อนเราที่อยู่ในกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด
เพราะมีระดับการพัฒนาในลักษณะปานกลาง
หรือว่าพัฒนาที่ค่อนข้างยังต่ำอยู่ก็มีอีกหลายประเทศนะ
เพราะฉะนั้นภูมิสังคมของประเทศเหล่านี้เนี่ย
น่าที่จะปรับนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ประหลัดกระทรวงการต่างประเทศยังระบุว่า
ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาได้มีผู้แทนจากประเทศสมาชิกกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด
เดินทางมาศึกษาเรียนรู้ประสบการณ์การพัฒนา
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในประเทศไทยหลายครั้ง โดยเดินทางลงพื้นท
แนวพระราชดำริต่างๆ รวมถึงมีการอภิปรายสัมมนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน ขณะที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา ได้มีการประชุมรัฐมนตรีกลุ่ม เจ็ดสิบ
ที่สหประชาชาติ นครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา
ไทยในฐานะประธานกลุ่มได้กำหนดให้มีวาระการอภิปรายในหัวข้อ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวเปิดการประชุม
และมีในบัญคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติเข้าร่วม
โดยการอภิปรายครั้งนี้ถือเป็นวาระสำคัญ
ที่ไทยจะหมดวาระดำรงตำแหน่งประธานกลุ่ม
ส่วนก่อนหน้านั้นระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า กันยายนที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด
ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของประเทศพัฒนาแล้ว
หรือมีการพัฒนาในระดับสูงที่นครหังโจของจีน
ซึ่งทำให้ไทยในฐานะประธานกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด
สามารถแสดงบทบาทในการเชื่อมโยงระหว่างสมาชิกกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด
ที่เป็นประเทศกำลังพัฒนากับกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว
และทำให้ได้ทราบถึงประเด็นความท้าทายต่างๆ
ที่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนามีอยู่
รวมถึงได้หารือประเด็นข้อเสนอแนะต่าง
ที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน